ส่วนชาวนาที่บุรีรำครับเขาโอ้โหจะปลูกข้าวกันเนี่ย
ภาวะเพราะว่าจราเข้มันโผล่มาหลายตัวเหลือเกิน
ชอบมาซุ่มอยู่ซุ่มอยู่คนก็กลัวว่าเดี๋ยวจะได้รับอันตราย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีเรื่องน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ
เขาเคยไปถามเจ้าของฟาร์มจราเข้บอกว่าไอ้จราเข้ที่หลุดมาใช่ของคุณหรือเปล่า
ปฏิเสธมาตลอดเลยนะ จนกระทั่ง เจ้าของฟาร์มจู่ๆมาจับจระเข้ไปเองเฉยเลย อ่า

จะได้กินข้าวไหมปีนี้เนี่ยเล่นมาโผล่กลางทุ่งนาแบบนี้
เข้มันมาลงนาได้ยังไงอะ
แล้วคือชาวบ้านเขาก็เคยถามไปแล้วนะเพราะว่าแถวนั้นมันมีฟาร์มเลี้ยงจราเข้อยู่
พี่ของพี่ป่ะเนี่ยเออของฟาร์มพี่ป่ะเนี่ย
เขาบอกไม่ใช่มาตลอดเลยนะปฏิเสธเสียงแข็งมาตลอด
จนกระทั่งเมื่อวานนี้มาจับเองเลยฮะ
ตัวที่สี่แล้วครับที่เข้ามาในทุ่งนาข้าวของชาวบ้านตำบลห้วยราชที่บุรีรำ

มาจับแบบนี้ชาวบ้านก็งงเจ้าหน้าที่ประมงก็งงกู้ภัยก็งง
งงไปตามกันว่าลากไปทำไม
ไอ้จราเข้ตามทุ่งนาไม่ได้หลุดมาจากฟาร์มเขาเนี่ย ไอ้ตอนนั้นยังจำหน้าไม่ได้ไงตอนนี้จำหน้าได้
แล้ว เออของเราดีกว่า พอดูชัดๆเฮ้ย เออของเรานี่หว่าจับไปแบบเขินๆนะเจ้าของนาข้าวชื่อป้า
อุ่นป้าอุ่นบอกแปลกใจนะงงเนี่ยงงว่าทำไมเจ้าของ
เชื่อว่ามันไม่ได้จบแค่ตัวที่สี่ มันไม่ได้จบแค่รุ่นนี้ มันยังจะมี
บอกยังเห็นรอยเท้าจราเข้อยู่เลยยอมรับว่าทุกวันนี้ทำนาแบบระแวงนะ
จะใส่ปุ๋ยข้าวก็ไม่กล้าเหมือนกันกลัวจะได้รับอันตราย ป้าวิงวอนเลย
จราเข้ใครเป็นเจ้าของนะทำบ่อเลี้ยงให้มันมิดชิดหน่อย
อย่าปล่อยให้จราเข้มันหลุดออกมาอีกมันเดือดร้อนคนอื่นเขา
ถามชาวบ้านคนอื่นครับที่เคยเห็นจราเข้มันมานอนอาบแดดแถวทุ่งนา
ชาวบ้านเล่าว่าไอ้ตัวที่สี่ที่เพิ่งจับไปแม่มันจะไม่ใช่ตัวที่เขาเคยเห็นนะสิ
ไอ้ตัวนั้นมันใหญ่กว่าหมายความว่าไอ้ที่จับไปตัวเล็กกว่าตัวที่เขาเคยเห็นมาอาบแดดนะ
ไอ้ตัวที่อาบแดดตัวใหญ่น่าจะยังซ่อนอยู่ตามทุ่งนานแน่
เจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดบุรีรำครับบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้
จะไปกำชับเลยกำชับกับเจ้าของฟาร์มให้เข้าใจข้อกฎหมายแล้วก็เร่งทำหนังสือ
เพื่อจะให้ปรับปรุงฟาร์มให้มันมิดชิด ถ้าฝ่าฝืนหรือว่าปล่อยให้จระเข้มันหลุดออกมาเพ่นพ่านนะ อ่า
ตัวใหญ่นะเนี่ย ไอ้หมาตัวเนี้ยระวังเถอะระวังเถอะ
ปล่อยจราเข้หลุดออกมามันมีความผิดตามพระราชกำหนดการประมงด้วยนะ
มันมีตัวก่อนอันนี้คุณผู้ชมโดนจับตายนะโดนยิงไปนะนี่แหละ